มาดูเรื่องของปัญหาการจราจรหน่อยครับ
กรุงเทพเมืองหลวงของไทย

ไปตรวจเรื่องของระบบการจราจร
เอาทั้งระบบอยากจะให้มันเชื่อมต่อกัน

ล้อก็รถโดยสารรถยนต์อะไร
ทางพื้นถนนเนี่ยรางก็รถไฟฟ้า
เรือก็เรือโดยสารถ้าต่อกันได้เนี่ยช่วยได้เยอะนะครับ

ไปที่บกจรนะฮะที่กองบังคับการตำรวจจราจรนะครับ
ไปฟังภาพรวมปัญหา
แล้วก็แนวทางการแก้ปัญหาจราจรในพื้นที่กรุงเทพ
เพราะว่าตอนนี้สร้างรถไฟฟ้าอยู่ถึงเจ็ดสายคุณเขมสอน
แล้วก็มีเรื่องของการสร้างระบบสาธารณูปโภคต่างด้วยนะครับ
นายกบอกว่า หลักการสำคัญของการแก้ปัญหาจราจรในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย
คือต้องใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้แทนตัวบุคคล
ทำต่างให้มันครอบคลุมระบบการเดินทางที่สามารถเชื่อมต่อกันได้
เปิดเส้นทางเดินรถใหม่พื้นที่ชุมชนเมืองที่แออัด
ก็เปิดเส้นทางที่จะสามารถเดินทางได้
ตอนนี้ขอให้เน้นการสร้างระบบเชื่อมต่อในการเดินรถ
ปัจจุบันระบบเดินรถทางบกมันไม่เชื่อมต่อกับระบบรางในทุกเส้นทาง
ส่วนเส้นทางไหนที่มันสามารถเชื่อมต่อกับน้ำได้
นายกบอกว่าให้ทำให้มันเชื่อมกันให้ได้

แล้วก็ขอความร่วมมือเจ้าหน้าที่
ที่ทำงานในการก่อสร้างรถไฟฟ้าก่อสร้างถนนอะไรต่างนานาเนี่ย
ต้องใช้พื้นที่จราจรให้น้อยที่สุด
เพื่อจะได้แก้ปัญหาการไปเบียดบังพื้นที่เส้นทางจราจรของประชาชนเขา
แต่ว่าคนเขาก็คือต้องรอห้าปีสามปีไม่งั้นก็ไม่มีรถไฟฟ้าใช้นะครับ
พลเอกประยุทธ์ยังได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับล่าง
ที่ทำงานอยู่ที่หน้างานอยู่ที่ท้องถนน
คอยอำนวยความสะดวกด้วยการปิดช่องทางจราจร
ให้กับ ตัวพลเอกประยุทธ์เองหรือว่าบรรดาคอรมอหรือคอสชเวลาเดินทาง
แต่ให้นโยบายเลยว่าขอให้ปิดเท่าที่จำเป็น
ถ้าปิดไม่ได้ไม่ต้องปิด พร้อมจะรถติดกับทุกคน
นี่นายกลุงตู่บอกการแก้ไขปัญหาจราจรยืนยันว่า
นายกหรือว่ารัฐมนตรีทุกคนก็จะเดินไปกับประชาชน
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือว่าประชาชนต้องใช้ระบบการจราจรเดียวกันนะ
เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนนั้นสบายใจได้
ว่าไม่ต้องมากลัวว่าเดี๋ยวจะมีรถนำมาปิดเส้นทางจราจรอะไรพวกนี้
และขอให้การจราจรในกรุงเทพต้องเห็นผลดีขึ้นเป็นรูปธรรมภายในสามเดือน
ที่ดูแลเรื่องจราจรด้วยก็เคยประกาศมาแล้ว

ไอ้สาม เดือนนั้นมัน มันครบเดดไลน์ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ กี่เดือน แล้ว
แต่สามเดือนมันระยะเวลามันสั้นนะ
ก็อาจจะต้องไปอย่างเรื่องสร้างรถไฟฟ้าตอนนี้
คือก็ต้องใช้เวลาไงรถไฟฟ้า

ให้เปลี่ยนไปใช้เป็นแท่งพลาสติก

คุณก็ยังยึดพื้นที่จราจร

เข้าไปได้เขาจะได้เดินทางได้ช่วงเวลาเร่งด่วน
งั้นคุณวางแท่งปูนไว้โอ้โหทีนี้
มันไม่ขยื่นมันก็ติดกันทั้งวันอย่างนี้

ทีนี้ไปดูระบบรางค่ะ
จากสถานีสนามกีฬาแห่งชาติไปสถานีบางว่านะคะ
นายกรัฐมนตรีก็ลุกให้ผู้โดยสารนั่งด้วยนะคะ
คือท่านก็ร่วมกับผู้โดยสารคนอื่นท่านก็ลุกให้คนอื่นนั่ง
แล้วก็ทักทายกันเป็นกันเองคนก็ถ่ายรูปกันเยอะเลยค่ะ ครับ

ไม่เคยไปเดินไหนทั้งได้ทั้งที่
ไปไหนไอ้พวกที่แห่ตามไปบ่อยรปภฉันเนี่ย
มันไม่ทำร้ายฉันหรอกมันทำร้ายรอปภฉันก็โดนแล้ว
ช่อง
มีคนคุยด้วย
คนคุยด้วยแบบชิลจริง
ที่ท่าเรือสะพานตากศิลป์นะคะไปวัดคลองบางจาก
ก็ทดสอบเส้นทางสัญจรทางเรือค่ะในคลองภาษีเจริญและส่วนต่อขยาย
ชมวิถีชีวิตชุมชนนะคะก็มีร้านคงร้านค้าอะไรแถวนั้น
ก็มีกลุ่มเพื่อนโรงเรียนวัดนวลนรดิตชั้นมสองของนายก
นำภาพหมู่ถ่ายสมัยเรียนมาให้ท่านนายกดู
ท่านนายกก็บอกว่าจำเพื่อนรุ่น เจ็ดสิบเจ็ด ได้ไม่เคยลืมคิดถึงเพื่อน
อายุก็หกสิบกว่ากันแล้วเพื่อนร่วมรุ่นท่านนายก
วัดนวลนรดิตนี่สมัยก่อนเป็นโรงเรียนชายล้วนนะก็อยู่ในเขตภาษีเจริญเนี่ยแหละฮะ
ที่ท่านนายกมาตรวจงานพอดีนะครับก็เลยมารอกันนะครับ
หลังจากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็เดินทางโดยเรือต่อไปยังวัดอินทาราม
หรือว่าวัดบางยี่เรือนะฮะก็ได้ไปเจอกับประชาชนที่มารอต้อนรับอยู่ที่นั่นนะครับอ่า
ท่านก็บอกว่าที่มาเนี่ยไม่ใช่ว่ามาเพื่อการเมืองนะมาดูแลแก้ไขปัญหาให้จริงนะครับ
ก็มีประชาชนบอกอยากให้เป็นนายกอีก พลเอกประยุทธ์บอกว่าเดี๋ยวต้องไปดูรัฐธรรมนูลก่อน
เมื่อวานท่านเพิ่งบอกในที่ประชุมคอลโมหลังจากประชุมแล้วก็คุยกับนักข่าว
บอกว่าเดี๋ยวเดือนกันยายนจะประกาศจุดยืนด้านการเมือง
นักข่าวก็เลยถามล่วงหน้าท่านบอกกัญญาหรือยัง เดี๋ยวกัญญาค่อยมาถาม
นักข่าวก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวหนึ่งกันยาถามเลยนะคะ
นักข่าวใจร้อนค่ะอยากรู้เร็ว ครับ